คนไทยความหวังของพี่น้องเกษตรกรอีกสิ่งหนึ่งคือทุเรียน
ใช่ค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
เราเคยสัมภาษณ์กันมาเนี่ยหนูทำตลาดสด โอ้ทุเรียนเคยเราเคยขายก็แบบ
เป็นแสนต่อลูกก็มี หนูเคยเจอทุเรียนแพงสุดลูกเท่าไหร่ ใช่
เอ่อหลักแสนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า ใช่ หลัก แสนแต่ว่าบางบางบางสวน ต้องเมืองนนท์นะถ้าสมัย สมัยก่อน
ใช้คำว่าบางส่วนแล้วกันก็คือเราไม่ได้กินนะคะเขาส่งออกไปหมด
วันนี้ เมื่อก่อนเนี้ยคนปลูกทุเรียน เหมาสวนไปแล้วต่างประเทศ
ทิ้งวงการบันเทิงไปดูสวนทุเรียนเลยนะแล้ว เลี้ยงทุเรียนแบบดู ใช่
ประเทศจีนเขาก็จะไปโพสต์ว่าเฮ้ยใครจะจองลูกไหน อ่า
วันที่ออกมาปุ๊บเขาก็จะมีคนมาเอาแล้ว
ใช่ จอง ไปเลย ใช่ บางทีเขาซื้อต้นกันเลยว่าต้นต้นนั้น
ตอนนี้ตอนนั้นอ่าแต่ปรากฏว่าวันนี้พี่น้องที่ทำสวนทุเรียนหรือลง
เขาเรียกลงทุเรียน ฟังดีๆนะคะ เราต้องไปให้ไกลกว่าเขา
ถึงเวลาที่เราจะต้องหนีละ เพราะวันนี้มดดำติดตามข่าว ยังไงคะ
ประเทศจีนก็ปลูกเองแล้ว เขาปลูกทุเรียนเองแล้วค่ะ
เลเซียก็ปลูกเองแล้วใช่เวียดนามปลูกมานานแล้ว
แต่ไม่หรอกมันคงไม่อร่อยเหมือนของเรา เราคิดอย่างนั้นใช่ไหม
หนูเคยกินของเวียดนามนะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่รู้สึกเหมือนกันเลย ใช่ แต่วันหนึ่งเขาต้องพัฒนาที่ดี
พี่ ทุก คนเชื่อเถอะ ว่าวันหนึ่งถ้าสมมติมันเป็นธุรกิจหลักที่ทำรายพันเอยอะไรทุกอย่าง
ได้เป็นมหาศาลเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านทุกประเทศต้องทำ
ไม่ยังไงก็คือดินเมืองไทยอร่อย ที่สุด เชื่อไหม จริงเหรอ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

ความเชื่อกับความพยายามที่จะเลียนแบบเนี่ยนะ
หรือพยายามที่จะทำให้ดีกว่าเนี่ยมันยากนะ
ของ เพราะเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราเชื่อมั่นเราจะอยู่นิ่งๆไง
แต่พวกที่เขาจะพัฒนาเนี่ย เขา จะพัฒนาได้ดีกว่า เรา แต่สิ่ง หนึ่งแต่

ใช่เพราะว่าเขาปลูก ราคาตกไปครึ่งหนึ่ง
โอ้มัน เกิดขึ้น แล้ว เพราะฉะนั้นมัน มัน

เราคิดว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าของเราดินดีที่สุดอะไร เงี้ย อืม

คนไทยมีโอกาสกินทุเรียนได้ดีขึ้น

มันไม่ใช่เป็นผลดีกว่าการส่งออกเท่าไหร่แล้ว
คือวันนี้สำนักข่าวสินหัว
ต้องยอมรับว่าคนจีนเขารอคอยเหมือนเราเนี่ยแหละ

ประเทศไทยของเราทุเรียนจะออกเมื่อไหร่
กลายเป็นผลไม้ที่แบบว่าไปถึงประเทศจีนปุ๊บหมดหมดหมด

แม้กระทั่งวันนี้เราหวังแม้กระทั่งว่าไอ้รถไฟความเร็วสูงที่เวียงจันทร์เนี่ย
มันจะส่งทุเรียนไปให้เราภายในวันเดียวสองวัน

จีนทำไมเป็นจุดมุ่งหมายหลักของชาวสวนทุเรียน
โดยข้อมูลจากบริษัทฉงชิ่งหงจิ๋วฟรุตเนี่ย
เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายผลไม้รายใหญ่ของประเทศจีน
บริษัทชงชิ่งเนี่ยนำเข้าทุเรียนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ
ปีที่แล้วนะ ปีสอง เก้าหมื่นตัน
ตันนะ โอ้โห
ซึ่งครองสัดส่วนราวร้อยละสิบของการนำเข้าทุเรียนทั้งหมดของประเทศจีน
คือนี่แค่บริษัทเดียวนะ แต่เขาน่าจะจะจะครองแบบ ร้อยละสิบแค่ร้อยละสิบนะ ค่ะ ดิวหมดเลย
จากต่างประเทศดีกว่า อย่าเอาในประเทศไทยอย่างเดียว ประเทศจีนต้องการทุเรียนปีหนึ่งเก้าแสนตัน
เมื่อกี้เราหลักหมื่นเนอะ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์คือ

ชาชนเขาเยอะมากไง เขาชอบทุเรียนเราเนี่ยถึงเก้าแสนตันเก้าแสนตันตันหนึ่งเท่ากับพันกิโล ถูกต้องไหมื เก้า อ ม ใช่
คูณพันไปสิว่าเขาต้องการเท่าไหร่ เพราะครอบครัวหนึ่งบางทีไม่ได้ทานลูกเดียวนะ
ทานกันทีเนี่ยโอ้โหเป็นเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมันถึงได้เนี่ยเก้าแสนตันเนี่ย
เอาง่าย ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนไทยอยู่อันดับหนึ่งในใจของพวกเขา
ไปไปออกอีเวนต์ที่ประเทศ กระทรวงพาณิชย์ก็ทำเลยอะค่ะ ใช่
ปรากฏว่าประเทศไทยของเราสามารถครองแชมป์อันดับหนึ่งในใจผู้บริโภคจีน
ขณะที่การบริโภคทุเรียนเกือบทั้งหมดที่ในจีนเนี่ย ก็นำเข้าส่วนใหญ่มาจากบ้านเรา
คือประเทศไทย คุณเชื่อไหมเมื่อกี้เราบอกพันล้านหมื่นล้านใช่ไหม อืมอืม

ทั้งหมด การส่งออกทุเรียนสดจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนปี สองพันห้า
พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท

โหการมีประชากรเยอะนี่มันมีผลมากเลยนะ
เขาบอกว่าณวันนี้ปรากฏในปีต่อมาปีหกห้า

แล้วก็ได้รับการบันทึกว่าทุเรียนสดชุดแรกจากเวียดนาม
เขาส่งไปชุดแรกเนี่ยนะสิบแปด

สิบแปดจุดสอง สี่ตัน ถือว่าน้อยมากนะ
คือประมาณสักสองล้านกว่าบาทยังไม่ เยอะมาก อืม อืม
เขาขนส่งเนี่ยอย่าลืมความได้เปรียบของเขาคืออะไร

เขาเหมือนกับเราเหมือนกับเราไปหนองคาย

เขาก็บอกเลยว่าตอนนี้ถูกขนส่ง

เขาส่งโดยรถ ขับรถ ถูก เขาก็ ลดเรื่องค่าขนส่งไปได้ วันต่อวัน เลย

คนจีนยังเรียกร้องทุเรียนอยู่นะฮะ

วันนี้ทุเรียนเวียดนามมาแล้ว
ล่าสุดในประเทศ เอ อี ซี ของเรา

เดี๋ยวจะส่งทุเรียนด้วย ว้าว ไทยอย่าอยู่นิ่ง ค่ะนี่ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ย
คนฟิลิปปินส์ก็จัดทุเรียนชุดแรกสู่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ เพราะอย่างของที่จีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มปลูกทุเรียนมาสักพักหนึ่ง
เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกปีแรกแล้วมันจะกินได้เลยค่ะลูกมันยังไม่ได้มีแต่ชุด ชุดแรกมันกำลังจะได้แล้ว ชุดแรกมันกำลังจะได้แล้วตอนนี้เขาก็กังวลกันว่าเกษตรกรชาวไทยที่ปลูกสวนทุเรียนจะยังไงเพราะว่าจีนเขาปลูกเนี่ยเขาไม่ได้ปลูก มันหลายสิบ ปี
อยด้วยนะคะเขาก็ปลูกเยอะเหมือนกันแล้วหลังจากนี้ต่อไปพอทุเรียนมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆอะ
ผลผลิตมันเริ่มออกเยอะเขาสามารถที่จะกระจายพันธุ์ในการไปปลูกตามพื้นที่ต่างๆได้เนี่ย
จะกลายเป็นว่าความต้องการทุเรียนของคนจีนเองโอเคอย่างเมื่อกี้
เวียดนามก็จะส่งฟิลิปปินส์ก็จะส่งละเมื่อก่อนเนี่ยไทยเราจะเป็นอันดับต้นๆในการที่จะแบบส่ง ทุเรียน ไปถูกไหม เอางี้ดีกว่า
เมื่อก่อนเราคิดว่าข้าวอ่ะอ่าค่ะของของบ้านเราบ้านเราใช่คือประเทศเรา
ข้าวที่อร่อย ที่สุดข้าวที่ส่งออกเยอะที่สุด ที่ทำเงิน เยอะที่สุด อืม ภูมิใจเหลือเกิน
เราภูมิใจที่เรากินข้าว วันนี้ ความภูมิใจนั้นไม่เหลือแล้วนะฮะไม่ใช่ละ
เวียดนามชนะเราไปที่เรียบร้อยแล้ว คิดใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ใช่ เออ
เราคนไทยถ้าเราจะต้องทำเกษตร จะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหคนหันมาปลูกทุเรียนเยอะนะ
เกษตรกรที่แบบว่าอยากจะทำสวนทุเรียนเพื่อจะส่งออกไปจีนจริง
ตรงนั้นความต้องการมันเยอะจริงจริงเนี่ยแล้วก็จะกลายเป็นว่า
โอเคปีนี้มันอาจจะไม่ได้มีการส่งออกเท่ากับปีก่อนไป
ทีนี้คนไทยเราก็จะต้องกินทุเรียนแต่ละสวนเขาก็จะต้องมีจัดโปรโมชั่น
จริง เพื่อจะกระตุ้นให้เอาโอเคคนไทยด้วยกันเรามากินทุเรียนใช่ไหมคะข่าวใส่ไข่ จริง
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา